ที่มีกลุ่มคนเขาบอกว่ามันคือยาครอบจักรวาล

ทุกอย่างโรคร้ายหายไปหมดเลย
นะฮะแน่นอนมันก็มีความเห็นเป็นสองฝั่งสองฝ่าย

มันเทียบไม่ได้กับการกินข้าวหนึ่งคำ

ถูกต้องมันการเป็นการขับของเสียแต่ว่าคนที่เขาเชื่อ
เขากินเขาหายมันก็มี
เล่าให้ฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมระหว่างที่เราเล่าคุณผู้ชม

เขามีการแชร์โพสต์เป็นโพสต์ของ
กลุ่มสมาชิกเฟซบุ๊คกลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่า

ปัสสาวะยาดีที่คนส่วนใหญ่

เป็นภาพเนี่ยเอาน้ำปัสสาวะใส่ขวด
แล้วก็พอตาแดงก็เอาไปอังใส่ลูกตามันก็จะหาย

เนี่ยนะหยอดตาก็ได้อาบน้ำก็ได้
ผิวพันธุ์ก็จะดี อาบน้ำได้ อาบน้ำได้แก้แบบอะไร อาบน้ำก็ได้
แล้วก็บอกว่าสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยไข้
ความรู้ทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยเขาบอกว่ามันมีกลุ่มแพทย์ที่เรียกว่าจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมที่จังหวัดราชบุรีคนนี้
เขาชื่อว่านายใจเพชรกล้าจนหรือว่าหมอเขียวเป็นประธานจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม
เนี่ยนำนักข่าวไปดูนักข่าวก็ลงพื้นที่ไปกับเขาด้วยคุณสุปรีดามหายศ
เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงยืนยันมันมีงานวิจัยตัวเขาเองก็ทดลองเอง
แล้วก็คนในกลุ่มนั้นก็ทดลองกินมาแล้ว ช่วงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาป่วยเป็นโรคไข้รากสัตว์ใหญ่
กินยาแผนปัจจุบันก็ไม่หายสักทีทำยังไงดีล่ะเอานี่แหละน้ำปัสสาวะตัวเอง
ฉี่ตัวเองนี่แหละกินเข้าไปแรกฝืนใจหน่อยมันก็จะมีกลิ่นเนอะ
ทั้งสีทั้งกลิ่นมันเป็นปัสสาวะตัวเองก็น่ารังเกียจหน่อยแต่ว่าเขาบอกว่า
มันไม่มีทางเลือกแล้วเอาลองก็ลองก็เอาปัสสาวะใส่แก้วแล้วก็ยกดื่มเลย
ปรากฏว่าเฮ้ยมันดีขึ้น หมอเขียวบอกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นอาการค่อยหายไป
โดยที่ไม่ต้องใช้ยาแผนปัจจุบันแล้วก็ต้องมีการเลือกวิธีการปรับสมดุลร่างกาย
คือต้องทานมังสวิรัติลดเนื้อสัตว์แล้วก็ต้องปฏิบัติธรรมรักษาศีลด้วย

เขาบอกว่าประโยชน์ของปัสสาวะนั้นมันไม่ใช่แค่กินเท่านั้น

อันนี้ฉีดเราไม่รู้ทำยังไงนะ

เขาบอกว่ามันคือยาวิเศษเป็นยาครอบจักรวาล
ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บและอาการป่วยต่าง
อันนี้หมอหมอเขียวพูดนะ นะครับ
ว่าเป็นสิ่งที่หมอเขียวเขาพูดนะครับ
ส่วนวิธีการดื่มเขาบอกว่ามันมีการดื่มแบบหลายอย่าง

หรือคุณเอาไปผสมกับน้ำผลไม้
ผลไม้หรือสมุนไพรก็ได้
เพราะทุกอย่างมันก็คือเป็นตัวยาหมดเลย
นะครับเอาไปฟังเสียงของหมอเขียวหน่อยนะครับ งานวิจัยของเราเองก็มีของต่างประเทศก็มีมีงานวิจัยรองรับอย่าง
เป็นต้นนะแล้วเราก็พบประสิทธิภาพที่มหัศจรรย์นะ นะว่า โรคทุกโรคมันก็ลดลงได้อย่างมหัศจรรย์ไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะก็จะบอกว่าเป็นประโยชน์ดีคนที่เคยใช้นะจะบอกเป็นประโยชน์ดี นะ แต่ถ้าไปถามคนที่ไม่เคยใช้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะบอกเป็นโทษไม่ดีน่ารังเกียจเป็นโทษเป็นภัยทั้งนั้นแหละเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้ง
นั่นแหละ แล้วถามว่าใครรู้จริงกับใครไม่รู้จริง ใครรู้จริงใครไม่รู้จริง
คนหนึ่งไม่เคยใช้เลยคิดเอาเดาเอา น้ำปัสสาวะมีธาตุที่ถูกกันที่เขาจะใช้ประโยชน์
เมื่อจะเอาไปบำรุงเขาเอาไปบำรุงเมื่อจะใช้เป็นวัคซีนเขาก็เลือกเอาไปใช้วัคซีนเพื่อที่จะแก้ปัญหา
และความมหัศจรรย์ของเขาจึงจึงเหมือนครอบจักรวาลสิ่งเหล่านี้เราทำให้คนไม่เชื่อ
ใช่ไหมมันมันมันเวอร์อะใช่ไหม ดูแล้วเวอร์อะ
แต่จริงยังมีเรื่องเวอร์กว่านี้อีกเยอะนะ มาศึกษาดีๆ จะมีเรื่องเวอร์กว่านี้อีกเยอะ
เห็นไหมข้างหลังหมอเขียวก็จะมีกลุ่มที่เขาเป็นกลุ่มเดียวกันที่เชื่อก็จะไปนั่งอยู่ด้วยกัน
แล้วคนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นคือคุณหมูคุณหมูคนนี้เป็นอายุห้าสิบหกแล้ว
เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวต้องรักษาตัวอยู่กับแพทย์แผนปัจจุบันสามปี
แต่มันไม่หายเลยมันไม่ดีขึ้นทำยังไงดี
หลังจากได้มาเจอหมอเขียวกับกลุ่มแพทย์วิถีธรรมเนี่ยเขาก็ดื่มน้ำปัสสาวะเข้าไป
เฮ้ยเขาบอกว่ามะเร็งเขาหาย เออเขาหายเลยแล้วก็ใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกตินะครับ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งคนที่เขาดื่มแล้วเขาเชื่อแบบนั้นทีนี้เรามาฟังหมอแผนปัจจุบันกันหน่อย
หมอแหลปแพนด้าหรือว่านายภาคภูมิเดชหัสดินเป็นนักเทคนิคการแพทย์ชื่อดังออกมาโพสต์คลิปแล้วก็ข้อความผ่านเพจบอกว่าเขาเตือนเลยนะ
การดื่มน้ำปัสสาวะหรือว่าเอาน้ำปัสสาวะมาทาใบหน้านั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย
เพราะหากมันสกัดเอามาจริงแล้วเนี่ยมันคือแร่ธาตุแต่มันมีแค่น้อยนิดเท่านั้นไม่มีประโยชน์เทียบเท่ากับอาหารคำเดียวที่เรากินเข้าไปยังไม่ได้เลย
ไปฟังคลิปฟังเสียงของหมอแหลปแพนด้านะครับ
น้ำ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยูเรีย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธาตุอื่นๆอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค มันมีเยอะมากเลยครับ
มันมีโซเดียมโพแทสเซียมแมคนีเซียมอะไรต่าง
ที่ถ้าสกัดออกมาทีละตัวเนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ
แต่เชื่อไหมครับว่ามันน้อยมากน้อยกว่าในอาหาร ที่เรากินเข้าไปอะครับ

แต่ครีมถูกครีมกาก

ยังมีสารที่เป็นประโยชน์เยอะกว่านั้นครับ
เราจะไปเอาเยี่ยวมาทาทำไมขอเถอะนะครับ

นึกว่าจะดื่มโชว์นะอ๋อแต่แพนด้าไม่ได้ดื่มนะ
ก็เป็นความเชื่อของกลุ่มคนที่เขาเคยใช้เคยดื่มเคยทาเคยกินกัน

แต่คุณผู้ชมอย่างไรก็แล้วแต่ความเชื่อสู่บุคคล

คุณผู้ชมก็ส่งมาเนอะว่าเคยดื่มเคยกินเคยทานหรือเปล่า

แล้วเขาก็จะนำ

อันนี้จากการที่ได้ยินและได้พูดคุยมาเนี่ยนะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วลองปรึกษาแพทย์หมอแพทย์แผนปัจจุบันดู

หรือว่าเริ่มจากการรักษาสุขภาพก่อนไหม
จะได้ไม่ต้องไปแก้ปัญหาปลายเหตุไง
กินอาหารให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายนอนให้มันเพียงพออะไรแบบนี้นะ